เดียวกับขนมชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เอ่ยชื่อขึ้นมาเพื่อคุณผู้ชมอาจจะแบบ

นมขี้ม้า

เดินตรงชายหาดเยอะมากเลย

อ้าวนี่ไปกันที่งานนี้นะครับ
รุคมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีต้นสดือครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง

แล้วเดี๋ยวให้น้องใบตองเล่าให้ฟังด้วยว่ามันเป็นยังไงนะ
นี่คือขนมขี้ม้านะคะ

เขาว่ากันว่าขนมขี้ม้านี้เป็นขนมที่หาทานยากมากชนิดหนึ่งเลยนะคะ

ซึ่งขนมชนิดนี้เนี่ยค่ะพระเจ้าตากศิลป์เคยเสวยเมื่อครั้งเสด็จมาที่นี่
ชาวบ้านจึงได้มีการสืบทอดการทำขนมชนิดนี้มาเรื่อยแบบนี้ค่ะ
และก็จะทำกันในกรณีของการเฉลิมฉลองและงานสำคัญสำคัญเท่านั้น
คือแปลว่าไม่ได้หาทานได้ง่ายนะคะ
ขนมขี้ม้าบางคนบอกโอ๊ยชื่อไม่น่ากินไม่น่าทานเลยทำไมต้องเป็นขี้ม้าด้วย
แต่รสชาติเนี่ยรับรองเลยว่าอร่อยเลิศ
นี่เดี๋ยวจะมาบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับด้วย
วิธีการทำมันก็ทำยากนิดหน่อยนะ
แต่ถ้าลองทำดูแล้วจะติดอกติดใจเหมือนกับแก๊งนี้
บางทีเนี่ยบางคนบอกว่าทำแล้วกินเองด้วย
บางคนบอกว่าทำแล้วอยากจะขายต่อ
อยากให้คนได้ชิมว่ามันอร่อยจริง

เริ่มต้นจากการนำข้าวเหนียวดำมาผสมกับน้ำตาลทรายนวดให้เข้ากัน
เมื่อเข้ากันแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแบบนี้นี่ให้มันพอดีคำครับจากนั้นนะครับก็เอาไส้มาใส่ไส้
ที่เห็นอยู่นี่เป็นไส้ทุเรียนครับเหลืองแบบนี้ ทุเรียนกวนใช่ไหม
ใช่แล้วคือจริงนะจะใช้ผลไม้อะไรก็ได้

แต่ที่นี่เขาเลือกใช้เป็นไส้ทุเรียนครับ
ห่อเข้าไปแบบนี้ให้ข้างในมันมีไส้
จากนั้นครับแก๊งนี้ครับ
ก็ทำการหมุนให้มันกลมกลิ๊กให้มันกลมเกลี้ยง
ดูออกมาแล้วน่ากินน่าทาน

ใช่แล้วครับพอมันมีไส้แล้วพอมันเอามาหมุนให้กลมสวยน่ารับประทาน
ก็เอาไปต้มนี่หยอดลงไป
พอมันสุกแล้วมันจะเป็นยังไงรู้ไหม มันจะพองขึ้นมาลอยใช่ไหมคะ ใช่มันก็จะดิ้นขึ้นมา
ว่าโอ๊ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว อันนั้นคุณหรือเปล่า อันนี้คือด้วยความที่เป็นแป้งข้าวเหนียวไงใช่ไหมมันก็เลยพอสุกแล้วก็จะลอยขึ้นมาแล้วก็เหนียวเหนียวนุ่ม พอลอยตัวขึ้นมาแล้วก็ตักให้มันสะเด็ดน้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
ได้ความเค็มนิด นี่เห็นไหม เค็มมัน คือว่าไส้มันจะมีความหวาน
กะทิมันจะต้องเค็มมันน้อย
แล้วก็ตัดกันนะรสชาติกลมเลยล่ะ

เขาบอกว่าให้ใส่น้ำอุ่นนิดเดียว

มันก็จะเป็นขนมที่แสนอร่อยแบบนี้
ชื่อฟังดูแปลกก็คือขนมขี้ม้า

มีความหอมหวานอร่อยสุดยอดเลยทีเดียว
เป็นขนมไทยโบราณที่หาทานยาก

ส่วนที่หัวหินตามชายหาดที่เห็นเป็นขี้ม้าน่ะ
อย่าไปกินไม่ใช่ขนม

ขนมขี้ม้าอยู่ที่จังหวัดระยอง
ใครจะเดินเอาขี้ม้าชายหาดมากินคุณ

เนี่ยม้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวโดนดีดนะ
เห็นขี้มงขี้ม้าเดินไป หยิบ ขึ้นมากินไม่ได้คิดว่า ทานได้

โอ้คุณเป็นห่วงในเรื่องที่ ไม่มีใครเขาคิดเลย

ทุกเรื่องจริงน่าชื่นชม
เอาล่ะงานนี้สำหรับใครที่อยากจะลองทานขนมแปลกนะคะ
อย่างขนมขี้ม้าแบบนี้ก็ไปกันได้นะคะ

ไปที่ระยองฮิ